ฟ้าให้เมตตาเห็น
ใจ พี่หนู

นอนเมตตา

ฟ้าโปรดเมตตาหนู

ทองส่องทางให้ฟ้า

ผ่านโพยภัยได้กลับบ้า
เร็วไวได้โปรด

ขอให้

ประเทศกำลังรอการกลับมาของพี่ๆอยู่นะคะ
สู้ๆค่ะ หนูวอนเถิดฟ้าเมตตาเห็นใจ ที่หนูอยู่ในถ้ำหลวง
คุณนางนอน ให้พี่ผ่านพ้นโพยภัยหนูขอวอน

ดมนต์ขอพรให้แม่นางนอนเมตตา
หนูวอนเถิดฟ้าผู้เมตตาหนูบ้าง
แสงทองส่องทางให้ฟ้าสางกระจ่างใส
ให้หมู่มวลมิตรได้พ้นผ่านโวยภัย
ให้กลับบ้านเร็วไวให้ปลอดภัยทุกค
น
อดทนไว้นะคะ พวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ยังเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแบบนี้

อีกคนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับทีมหมูป่าด้วย
ก็คือหมอไก่อาจารย์พอภัยที่นี่ค่ะ ตรงนี้แล้วสวัสดีครับ
หมอไก่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้ฟังข่าวคราว
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะขอให้เจอน้องไว
หมอไก่เองก็ลงไอจีให้กำลังใจด้วยเหมือนกันนะคะ
เอาล่ะกำลังใจเนี่ยหลั่งไหลไปให้กับคนที่ประสบภัย
แต่เราเองก็ต้องเติมกำลังใจเหมือนกันเช็คดวงกันหน่อยด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะจะดวงดีหรือเปล่า วันนี้หมอไก่จะพูดถึง สาม ราศีที่จะดวงดีใน สาม
ด้านในเดือนกรกฎาคม สามด้านเหรอครับมีด้านอะไรบ้าง อ่าด้านแรกเป็นด้านที่สำคัญมาก ขาดไม่ได้นะคะก็คือด้านการงาน ครับ การงาน มีงานก็ต้องมีเงิน ด้านการงานราศีที่ดวงดีคือราศีอะไรคะหมอไก่ งานก็คือเงินนี่แหละ ใช่ค่ะ
ดวงดีที่สุดเลยก็คือชาวราศีมีนนะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ย
สมมุติว่าใครที่แบบว่าอยากจะย้ายงานออกงานหรืออยากจะสมัครงานใหม่
ก็มีโอกาสได้งานแต่ถ้าสมมติใครที่ทำงานอยู่ที่เดิมนะคะ
ก็มีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่โครงการใหม่ที่มันท้าทายความสามารถ
หรือบางคนอาจจะมีแต้มบุญก็คืออาจจะได้แบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลย นะคะ

งานเข้างานเข้างานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้า
แบบนี้ดีนะสู้กันต่อไปด้วยนะคะ
มาดูเรื่องของการเงินบ้างอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย

ราศีที่ดวงดีที่สุดนะคะในเดือนกรกฎาคมก็คือชาวราศีเมษ
ราศีเมษดวงดีเรื่องการเงินเลยการลงทุนเลย

ราศีเมษเขาเรียกว่ามีโอกาสได้ลาบจากการลงทุน
หรือว่าลาบจากการเสี่ยงดวง
ถ้าสมมุติว่าจากการเสี่ยงดวง
กำลังจะสุดสัปดาห์นี้ด้วย
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าใครที่แบบกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่
ปัญหานั้นมันก็จะขี้คายไปทิศทางที่ดีขึ้น
หรือว่าถ้าสมมติใครที่แบบอยากจะลงทุนช่วงนี้
อาจจะอยากเปิดกิจการใหม่ ทำธุรกิจอะไรใหม่ๆธุรกิจเสริมเนี่ย ครับ
ก็สามารถทำได้แต่แนะนำให้เป็นธุรกิจคนเดียว
คือทำคนเดียวอย่ามี หุ้นส่วน ไม่ต้องไปหุ้นกับใคร
ใช่ไม่ฉะนั้นอาจจะมีปัญหาได้ในภายหลัง
อันนี้ก็เป็นปัญหาสุดคลาสสิกนะ
เวลาไปลงทุนกับเพื่อนกับฝูงเนี่ยมักจะโดนโกงโดนโกง

ค่ะประสบความสำเร็จด้านการเงินนะ
อีกหนึ่งด้านอีกหนึ่งด้านอันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลยทีเดียวเชียวนั่นก็คือด้าน
ด้านความรักความสัมพันธ์ภายในครอบครัว

ราศีนี้เป็นราศีอะไรครับที่จะดวงดีเรื่องนี้

ใช่ค่ะชาวราศีกรกฎช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแบบภายในครอบครัว
ทะเลาะขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันบ้าง
บางทีมีลูกหลานลูกหลานก็ไม่ค่อยแบบคือพูดกันไม่ค่อยฟัง

แต่ว่าในเดือนนี้สถานการณ์จะดีขึ้น

สำหรับสามราศีที่ดวงดีในแต่ละด้าน
ก็ครึ่งปีหลังเลยไหมคะหมอไก่

เฉพาะเดือนกรกฎาคมเท่านั้นนะ
ใครที่อยู่ในราศีนี้ก็ช่วงนี้กรอบโกยกันไปนะคะ

อาชีพที่จะโดดเด่นในช่วงเดือนนี้พอจะมีไหมฮะ

เช่นพวกเกษตรกรรมอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้นะครับ
อาชีพเหล่านี้ที่กล่าวมาเนี่ยก็คือจะต้องเหนื่อยก่อน
แล้วต้องลำบากก่อนถึงจะค่อยสบายทีหลัง

ต้องทำงานให้หนักมุมนะอดทนอย่างเต็มที่
แล้วความสำเร็จมันจะตามมาทีหลัง

ก็เหมือนแบบความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ถ้าวันนี้เราไม่ลงทุนไม่เหนื่อย
เราก็จะไม่เห็นผลลัพธ์ที่สดใสในวันข้างหน้าอย่างนี้ถูกไหมหมอไก่

ก็คือเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับพวกวิชาการตัวหนังสือตัวเลข

ก็ได้เป็นที่ปรึกษาค่อนข้างดีมาก
ยิ่งถ้าสมมุติทำงานร่วมกับคนหมู่มากยิ่งโดดเด่น

ถ้าสมมติทำงานกับคนหมู่มากเนี่ยก็คือโดดเด่นกว่าคนอื่น

ใช่ค่ะแล้วก็คือได้รับความช่วยเหลือที่ดี

อันนี้ก็เป็นเรื่องอาชีพที่ในเดือนกรกฎาคม
มีความโดดเด่นอาจจะเปรี้ยงปังขึ้นมา
มากกว่าราศีอื่นมากกว่าคนอื่นนิดนึงสำหรับ
อาชีพที่ทำงานหนักหน่อย
รวมไปถึงอาชีพเกี่ยวกับการศึกษา

เนี่ยเลิกดีในเดือนกรกฎาคมเหรอคะ

ถ้าสมมุติเวลาเราจะไปติดต่อธุรกิจเจรจาการค้า
ควรจะดูเลิกไว้ก่อนจะดีกว่า
ซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเลิกที่ดีมาก

แรกคือจะเป็นวันที่เก้ากรกฎาคม
เก้ากรกฎาคมเวลา

อืมก็คือต้องบ่ายโมงไหมคะหมอไก่
บ่ายสามโมง บ่ายสามโมงนะคะ สิบห้า สิบห้านาฬิกา
นาฬิกาเป็นต้นไปใช่ไหมคะหมอไก่

กรกฎาคมหลังจากบ่ายสามโมงสิบห้านาฬิกาเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นการแบบว่าอาติ่งติดต่อการ ค้า ค่ะ
สมมติว่าเราจะดิวกับลูกค้าใหม่ นัดลูกค้าคุย

อาจจะแบบเข้าไปเสนองานสมัครงาน
โมงเย็นเป็นต้นไปสามโมงเย็นเป็นต้นไปประมาณสามโมงเป็นต้นไปค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องดีในการติดต่อคุยงานสมัครงานกับลูกค้า

ข้ามไปสิ้นเดือนเลยวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สามสิบ กรกฎา คม

บ่ายโมงตรงสิบสามนาฬิกา
กรกฎาคมบ่ายโมงตรงเป็นต้นไป
ก็จะเหมาะกับการติดต่อธุรกิจเจรจาต่อรองต่าง
เรื่องของการทำงานให้มันประสบความสำเร็จ
วันที่เก้ากรกฎาคมกับสามสิบกรกฎาคม

โอ้โหนี่เลิกไม่ดีเลยอะ นะ อย่าเลยแบบนั้น
สงสารนะคะแล้วก็มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาให้กำลังใจกันเยอะมากในวันนี้นะคะ
มีข้อความหนึ่งบอกว่าเช้าวันใหม่ยังทอแสงทุกคนก็ยังคงมีความหวังนะคะ
ก็มีหลายกำลังใจนะครับทั้งทางช่องทางไลน์ที่ส่งกันมาแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือ
โพสต์ล่าสุดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โอ้โหแต่คนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะมากจริงๆเลย นะครับ อืม ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วย
ตอนนี้ก็กำลังทำงานกันอย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมก็ติดกับทางหน้าจอไทยรัฐติดตามกันได้ตลอด
ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สุดท้ายเลยขอให้หมอไก่ให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะ
คือก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะ เอออย่าหมดความหวังนะตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทางทิศตะวันออกเรายังมีความหวังเสมอ ค่ะ
รอดแน่นอน สู้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณหมอไก่ด้วย
หมอไก่ ขอบคุณนะครับ เจอกันอีกทีศุกร์หน้า
ถูกต้องนะครับเอาล่ะส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
รวมไปถึงทุกข้อความไลน์ด้วย ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้กำลังใจกันทุกช่องทาง
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของรายการตลอดข่าวเช้านี้แล้วเจอกันใหม่นะครับในวันอาทิตย์

วันอาทิตย์เปลี่ยนเวลานะคุณผู้ชมวันอาทิตย์ตลอดข่าวสุดสัปดาห์เราเจอกันบ่ายโมงตรง

ส่วนตลอดข่าวเช้านี้ก็เหมือนเดิมแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ